ข้าวซอย ไปทานข้าวซอยกันดีกว่า ที่เชียงใหม่เขามีร้านดี เฮ้ย ดี
ร้านเด็ดมาแนะนำและที่สำคัญโปรเขาก็เด็ดด้วยครับ
โอ้โหคงจะรู้กันอยู่แล้วล่ะว่าข้าวซอยเนี่ยเป็นข่าวระดับโลกแล้วนะ
ค่ะเขาถูกยกให้เป็นเมนูอาหารที่เป็นซุปเนี่ย
นัมเบอร์วันเชฟหลายคนยกนิ้วโป้ให้เลย นี่
ก็เลยต้องมาที่ร้านนี้ร้านของป้าหนูฮะร้านป้าหนูดียังไง
ขายมานานแล้วขายมาตั้งแต่ยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่สองตอน
นานมากเนอะ แต่เขาบอกอย่างนี้ครับ ความยาวนานของเขาเนี่ย
อยู่คู่กับเชียงใหม่มานานตั้งแปดสิบปีปัจจุบันเนี่ย

รวมๆตอนนี้มีสิบสาขาเชียงใหม่มีสาม
ที่กรุงเทพมีอีกเจ็ด สะดวกที่ไหนก็ไปทานเถอะ
เขาบอกว่าที่เชียงใหม่ราคาเนี่ยไม่แพงนะอร่อยแล้วดีด้วย
ชามละห้าสิบห้าพิเศษหกสิบห้าบาทเอง
แล้วที่ต้องไปทานเพราะว่าอะไรร้านนี้ถูกแนะนำ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งของต่างประเทศ
เขายกให้ ข้าวซอยเนี่ยเป็นอาหารท็อป เป็นอาหารอันดับหนึ่งที่เป็นซุปใช่ไหม
แล้วในหมวดแยกย่อยของเขาที่ว่าเป็นอาหารอันดับหนึ่ง
เขาก็มีแนะนำอีกด้วยว่า อันดับหนึ่งระดับโลกเนี่ย ค่ะ
คุณต้องไปทานร้านไหนล่ะ ค่ะ ร้านนี้ครับร้าน ข้าวซอยลำดวน
ที่เชียงใหม่ติดหนึ่งในนั้นก็คืออยู่อันดับที่ค่ะ

ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราเลยมาแนะนำนี่
ร้านหนึ่งก็คือข้าวซอยคุณยาย อยากไปทานก็แล้วแต่ ค่ะ
แต่ข้าวซอยลำดวนเราก็แนะนำ ดิฉันเคยทานของข้าวซอยเสมอใจด้วยข้าวซอยลำดวนด้วย ยังไม่ลองอีกเยอะเลย เออ จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ฮะที่แนะนำที่ต้องไป
นี่เพราะเขามีโปรดีโปรเด็ดมาฝากน้องไปต่อคุณชิสา คุณผู้ชมติดตามไปพร้อมกับเราเพราะว่าใครที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้ถ้าคุณไปทานอาหารที่ร้านนี้นะข้าวซอยลำดวนฟ้าห้ามเชีย จ้า
ย้ำนะที่เชียงใหม่เท่านั้นนะ แล้วสั่งอาหารมูลค่าเนี่ยรวมแล้ว ห้าร้อย บาทในบิลนั้น รับส่วนลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในวันนี้แค่บอกว่า อืม
รู้จักร้านนี้มาจากรายการ เพราะมันง่ายมากเลยอะ แล้วข้าวซอยเขาไม่ได้มีเฉพาะข้าวซอยไก่ ตลอดข่าว
ค่ะ เดี๋ยวนี้มีหมู ทอด อ่า อุ้ยหลากหลาย หมูไหมล่ะ ซี่โครงหมูอะ เนื้อก็ได้
มีมากมายหลายอย่าง แล้วแต่คุณจะชื่นชอบ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผมผมยกมือให้กับข้าวซอยน่องไก่ เออดิฉันชอบ
ถ้าไก่ก็ขอเป็นน่องไก่ คุณนะ ใช่ไหม ข้าวซอยไก่เหมือนกัน
ไก่เช่นกันค่ะคุณทานง่ายด้วยนะคะรสชาติ ดีอะ ไปดูชาว เชียงใหม่มีโอกาสลองไปทานฮะ
อย่าลืมบอกนะว่ามาจากตลอดข่าวนะจ๊ะจะได้โปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะ